ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดนครนายกเกิดขึ้นกลางวันแสก
มีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะเขาชื่อว่าในฟุกไปเรียกเพื่อนชื่อว่าในตายที่นอนอยู่
ขึ้นมาจากที่นอนให้ขับรถไปทำธุระให้
ระหว่างขับออกไปฮะมีกระบะอีกคันหนึ่ง
ขับตามหลังมาเอาปืนไล่ยิงครับ
ปืนเนี่ยนะฮะกระสุนทะลุกระจกแล้วก็ไปโดนหน้าผากของคนขับรถ
ก็ตกข้างทางหมดสติไปแต่ที่มันสงสัยคือ ฟุ๊กเนี่ย
คนที่ไปเรียกเพื่อนมาเนี่ยพอตายโดนยิงปุ๊บ
ฟุ๊กกระโดดลงจากรถแล้วมีรถมารับแล้วก็หลบหนีไป
น่าสงสัยมาก มันมีพิรุษเกิดขึ้นเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามเมื่อวานนะฮะ
ที่หน้าวัดจันเรืองตำบลบางสมบูรณ์องครักษ์จังหวัดนครนายก
ก็เข้าไปตรวจสอบมีกระบะคันนี้ตกไปใน น้ำข้างทางเป็นคูน้ำเนี่ยนะฮะ
น้ำรอบรถเนี่ยมีรอยกระสุนถูกยิงเข้าที่กระจกฝั่งคนขับทะลุหน้าผากคนขับ
หมดสติอยู่ในรถเลยนะกู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลทราบชื่อภายหลังชื่อเล่นคือตาย
ชื่อจริงคืออลงกรอ่อนนาคอายุสามสิบเจ็ดปีนะฮะมีคนเห็นเหตุการณ์เป็นเจ้าของร้านขายของชำนะฮะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามร้อยเมตรเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเห็นกระบะขับผ่านหน้าร้านไป
ไม่นานมีเสียงปืนดังขึ้นสามนัดปั้งปั้งปั้งตอนแรกเข้าใจว่ามีการจุดระเบิดเพื่อไล่นกหรือเปล่า
เพราะแถวนั้นมันเป็นทุ่งหนานะฮะทีนี้ก็เลยไม่ได้เอกใจ
เพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกลางวันแสกเลยครับ
ได้ยินเสียงปืนเฉยๆสามนัด สามนัดแล้วก็วิ่งรถวิ่งผ่านไปเนี่ย ครับ ประมาณสามนัด ครับ
ไม่ได้มองไม่ได้มองว่าเป็นรถใครหรอก ครับ อ่า วิ่งมาคันเดียวเลยใช่ไหมครับ
คันเดียวคันที่เกิดเหตุอ่าไม่มีรถตามไม่มีรถตามเดี๋ยววิ่งโหลดมาเฉย
โหลดปอดไปอย่างเงี้ยผ่านไปเนี่ยแต่ก็ไม่ได้เอกใจอะไรอะครับครับ
ไม่ได้เอกใจอะไร เบาลงฮะเสียงแต่เครื่องไม่เบาลง คือเสียงเครื่องมันเบาลง
เครื่องเร่งเร่งโหลดเหมือนกับไม่เปลี่ยนเกียร์เร่งโหลดปอดไปเฉย
คุณผู้ชมครับแต่ว่าเหตุการณ์นี้มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเป็นเพื่อนรุ่นน้องของคนที่อยู่ในรถสองคนนี้ นะฮะ
เขาก็ตามมาดูเหตุการณ์เขายังตกใจมากและเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเธอเองเนี่ยขับรถตามกระบะของในต่ายมา
เห็นแล้วว่าในตายขับรถสายไปสายมาแล้วตกครองไปนะฮะแล้วที่เขาเห็นคือเขาเห็นในฟลุ๊กเนี่ย
คนที่นั่งมาในฝั่งของผู้โดยสารเนี่ยรีบกระโดดลงจากรถแล้วก็ขึ้นรถจักรยานยนต์ที่ขี่ตามมาหลบหนีไป
ท่าทางมีพิรุษแล้วก็หลบหนีไปก่อนที่จะหลบหนีไปมีการตะโกนบอกว่าในตายไม่รอดแน่
ทำให้สงสัยว่าในฟุกมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่านะก่อนหน้านั้นก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยเคยมีตำรวจเข้าไปที่บ้าน
ตามหาปืนแล้วบอกว่ามาตามหาปืนเพราะมีคนแจ้งความเอาไว้ว่าปืนหายไป
ก็ไม่แน่ใจว่าสาเหตุนั้นมันเกี่ยวข้องกับการที่มีคนขับรถมาไล่ยิงในตายกับในฟุกหรือเปล่านะฮะ
เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เก็บหลักฐานนำรถขึ้นมาจากน้ำและเข้าไปตรวจสอบในรถเพื่อหาวัตถุพยาน
ไปพบรอยกระสุนสองจุดจุดแรกที่ฝากระโปรงด้านท้ายขวา
จุดที่สองก็คือที่บริเวณกระจกด้านหลังของคนขับ
แล้วกระสุนมันทะลุเข้าไปโดนศีรษะของในตายซึ่งเป็นคนขับพอดีนะฮะ
ในรถมีปืนพกสั้นสองกระบอกหนึ่งในนั้นขึ้นลำกล้องเอาไว้แล้วนะฮะ
และตกอยู่ที่ฝั่งด้านของข้างข้างคนขับแล้วก็มีปลอกกระสุนสองปลอกตกอยู่
ก็ยังไม่ทราบว่าปืนเนี่ยมาจากไหนนะฮะขณะนี้กำลังเร่งติดตามตัวในฟุกมาสอบปากคำว่า
รู้เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือเปล่าเพราะในฟุกเป็นคนไปปลุกในตายออกมาจากที่นอนที่บ้าน
ก่อนที่ในตายจะถูกไล่ยิงแล้วในฟุกก็มีพิรุษเพราะว่าหลังเกิดเหตุ
ทำไมถึงรีบหลบหนีไป ตอนนี้อาการของในตายนะยังอยู่ที่โรงพยาบาล
เบื้องต้นยังคงสาหัสและยังไม่พ้นขีดอันตรายนะครับ